คุณผู้ชมอยู่กับผมทัศนัยโค้ทองครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องของราคาสินค้าเรื่องของปัญหาปากท้องเป็นสิ่งสำคัญครับ
ประชาชนคนไทยต้องการให้รัฐบาลลงมาเร่งแก้ปัญหาอย่างเร็วที่สุด
ถ้าลงไปดูในหลายตัวของสินค้าราคาปรับเพิ่มขึ้น
และต้องการให้รัฐบาลเร่งไปแก้ไขในเรื่องนี้ครับ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าในส่วนของราคาสินค้ากลุ่มไหนที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นบ้างครับ
นายภูลพงศ์นายนาภากรนะครับ
ภูมิในการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่า
ตอนนี้เนี่ยราคาพลังงานราคาสินค้าราคาบริการต่างยังทรงตัวอยู่ที่ระดับสูง
และแนวโน้มก็จะเพิ่มสูงขึ้นหลายรายการ
ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปก็เพิ่มขึ้นนะครับ
จากเรื่องของราคาน้ำมันเองก็สูงขึ้นตามราคาน้ำมันตลาดโลก
ค่าโดยสารต่างระบบขนส่งก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ทั้งเรื่องของตัวเครื่องบินทั้งเรื่องของรถจักรยานยนต์รับจ้างสองแถวเองก็ขึ้นครับ
ค่าไฟอย่างที่ทราบดีมันก็ขึ้นมาก่อนหน้านี้รวมถึงก๊าซหุงต้มด้วยนะครับ
ในส่วนของราคาสินค้าที่มันจำเป็นต่อชีวิตที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยก็ขึ้นนะครับ
ข้าวของเครื่องใช้แป้งทาตัวกระดาษชำระยาสีฟันยารักษาโรคต่าง
แต่จะมีกลุ่มสินค้าเช่นอาหารสดที่มันทรงตัวครับ
เนื้อสัตว์เอ่ยเครื่องประกอบอาหารต่างราคาอาจจะมีการปรับลดลงบ้าง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับประชาชนก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยลงไปดูแล้วแก้ไขปัญหาเรื่องของต้นทุน
เรื่องของราคาสินค้าเพราะมันมีผลกระทบกับเรื่องของปากท้องของประชาชนอย่างแท้จริงครับ